พูดถึงเรื่องของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้มีความเคลื่อนไหวของห้าแกนนำกลุ่มรัศดรนะครับ
วันนี้ไปรายงานตัวตามหมายเรียกจากความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองกรณีการหมิ่นเบื้องสูงเนี่ยนะฮะ
นี่ไปกันห้าคนนะครับมีนายอานนท์นำพาหรือทนายอานนท์นะครับ
เพนกวินพริชชิวรักษ์นะครับมีรุ้งปนัสยานะครับมีพานุพงษ์จาดนอกหรือว่าไม้พานุพงศ์นะครับ
อีกคนนึงคือปิติวัฒน์สาหร่ายแย้มหรือว่าหมอลำแบงค์นะครับก็มากับทนายความนะครับ
มารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนสนชนะสงคราม ตามหมายเรียกในความผิด
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กรณีไปปราศัยระหว่างการชุมนุมที่สนามหลวงเมื่อ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา
หลังจากที่เข้ารับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยนะครับมีการให้ปากคำเรียบร้อย
พนักงานสอบสวนก็ปล่อยตัวกลับไปนะฮะไม่มีการกำหนดเงื่อนไขนะฮะ
แม้ว่าจะเป็นข้อหาร้ายแรงนะครับก็รอเรียกตามนัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นายอานนท์เพนกวินพริษแล้วก็รุ้งปนัสยายืนยันว่า
ไม่กังวลที่ถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองพร้อมต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรม
บอกว่ามั่นใจในพยานหลักฐานที่ตัวเองมีว่าไม่ได้ทำผิด
และจะยึดมั่นในแนวทางการชุมนุมอย่างต่อเนื่องต่อไปนะฮะ
ซึ่งทนายอานนท์นี่บอกว่าปีหน้าคือปีหกสี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
มีแนวทางการเคลื่อนไหวที่จะเข้มข้นมากขึ้นอีก
เอาผีมาหลอกคนที่ไม่กลัวผีอะแล้วก็พากันกระหยิ่มดีใจเอ้ยมึงมึงเห็นผีหลอกไหมคือเราไม่ได้กลัว ก็ก็ก็แล้วแต่จะคิดนะครับว่าเอากลัวก็ได้เอากลัวก็ได้คือคือพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจมันไม่ได้กลัวจริง
ก็ต้องพูดเลยว่ามันจะไม่มีผลต่อการเคลื่อนไหวของขบวนการของเราแต่อย่างใด นะคะ
การเคลื่อนไหวก็จะทำต่อไปเพื่อบรรลุเป้าหมายของเราให้ได้ในสามข้อนั้นค่ะ
มองว่ามันจะกระทบต่อเสรีภาพในการแสดงออกความคิดเห็นยังไงบ้างหรือเปล่า
คือหนึ่งหนึ่งแยกกันหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่ง
แต่ว่าเราก็ยังเชื่อมั่นในในอิสรภาพในในเสรีภาพทางความคิดทางการพูดทางการแสดงออกทางการเมืองนะคะ
ก็เราก็จะพูดต่อไปในสิ่งในสิ่งที่เราต้องการให้สังคมรับทราบ
ก็เป็นคดีที่ถูกแจ้งข้อหากันล่าสุดนะครับ
มีรายงานว่าในพื้นที่ท้องที่ของสนชนะสงครามเนี่ย
เพนกวินพริษฐ์มีข้อหาทำความผิดเข้าข่ายมาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกหนึ่งคดีด้วยนะครับ ค่ะ
จากการไปชุมนุมเมื่อ สิบสี่ พฤศจิกายนที่แยกคอกวัว
นะครับคดีนี้พนักงานสอบสวนบอกว่า
อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ส่วนการชุมนุมของกลุ่มรัศดรเนี่ยเขานัดสองธันวาคมเลย ค่ะใช่
ที่หน้าศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
สถานที่ที่ทำการของสารรัฐธรรมนูญนะครับ